ที่นักข่าวสาวบันเทิงไทยรัฐของดิฉันชื่นชอบกันหลายคน

ก็เลยไปถามคุณจ๊ะว่าสรุปวงแตกหรือเปล่า
รวมไปถึงเรื่องความรักด้วยเห็นบอกว่าติดมาก

จะเป็นยังไงไปฟังคุณจ๊ะดีกว่า

วงไม่ไม่แตกครับยังอยู่ดีครับผม

คือเหมือนกับว่าไม่ต้องกังวลใจว่าเพื่อนจะชอบไม่ชอบ
แล้วก็มีแบบภาคค่ำเรามาแวะมาทำ

เพราะว่าผมก็มีความสุขดีที่แบบได้ทำดนตรีอะไรอย่างนี้
แล้วก็มีมุมของผมที่อยากจะร้องออกไป

แล้วตอนนี้นะคะโอเคไหมคะเป็นของตายของใครหรือเปล่า

ก็มีคุยบ้างครับแต่ว่า

สรุปคือตอนนี้โสดแต่มีคน โสดอยู่ครับ
มีมีครับคนที่คุยคบหาคุยกันอยู่ก็มีครับ
เอ๊ะทำไมพิธีกรตลอดข่าว

อีกหนึ่งท่านช่วงนี้แขกมาออฟฟิศเยอะนะคะ
คุณดีเจพระกุ้งนี่ก็ออกจากเทโลเหมือนกัน

แล้วก็มาทำเพลงนะคะคนเดียว

ได้ไอซ์เนี่ยมาเขาเรียกอะไรมาแรปให้

มาในสายแรปนะเห็นของไทเทเนียม

เรียนไม่จบมหาลัยด้วยปีสี่มาด้วยกัน
แต่ตอนนี้ทำผมสีดำแล้ว

ไปฟังผ้ากุ้งขำค่ะ
มีงอนกันงอนกันบ้างครับผมหนักหน่วงอยู่เหมือนกัน

ทะเลาะเข้าใจใช่ไหมฮะเข้าใจค่ะเข้าใจครับ

วันนี้ทะเลาะเหรอคะ วันนี้วันนี้ดีครับ

ในงานมันไม่มีข้างนอกไม่มีอะไรเลย
มันไม่มีข้างนอกไม่มีต่อไม่มีไลน์ไม่มีอะไร

โอ้โหสภาพนี้มึงยังห่วงกูอีกนะครับผม